ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณแป๊ะร้อง

แม่เอ้ย

พี่แป๊ะอันนี้พี่ยังไม่ได้ล้านนะพี่
เรื่องอะไรได้ดินเหรอพี่นะ ตอนนี้เท่า ได้ดินแล้วได้ดินแล้ว

พันไม่ถึงสิบ จะต้องใช้มากี่กี่
จะพอ เราไม่เอา เออหมื่นหนึ่งพอแน่นอนเลย สิบก็ต้องได้หมื่นนึงละเฉพาะดินนะนะ อะแต่ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งไปก่อนแล้วกันเรื่องดินนะ ครับ
ตอนนี้เหมือนกับว่าปลดล็อกแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งที่เคยร้องพลาดไปตอนนี้กลับมาร้องได้
ลืมเรื่องผิดพลาดทั้งหมดไป
เหมือนกับตอนนี้เรามาแข่งใหม่ก็แล้วกัน สำหรับ ค่ะ

คือเพลงเรียกพี่ได้ไหม จากใครฮะคุณเสรี รุ่งสว่าง เสรีรุ่งสว่าง
เพลงนี้ได้เทวดาเพลงคุณชนละทีทานทองนั่นเองแต่งให้กับคุณเสรี
รุ่งสว่างเป็นคนร้องในแนวของเพลงไทยเดิมที่คุณเสรีเขาถนัดอยู่แล้ว
จากที่เงียบไปกลับมาร้องเพลงนี้ทำให้คุณเสรีกลับมาดังเปรี้ยงอีกครั้ง
ทั้งเทปและซีดีขายดีเป็นเทน้ำเทท่า สมัยก่อน ยังมีเทปอยู่ ค่ะ ดังเพลง ดังดังดังมากเพลงนี้
ในเพลงที่สองถ้าพี่ร้องได้พี่จะได้หนึ่งหมื่นบาท และ และพี่มีตัวช่วยตอนนี้ หนึ่งหมื่นบาทได้ยิน แน่นอน
ตัวช่วยครบแน่นเพราะฉะนั้นพี่ต้องมีสมาธิกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ให้ดีค่ะ
มาถึงเพลงที่สองกันเลยมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าคุณแป๊ะพร้อม อินโทรมาเลยครับ

อินโทรขึ้นมาเป็นลักษณะเพลงลูกทุ่งแบบไทยเดิมอีกแล้ว อ้าวนะฮะ ไทยเดิม
ก็น่าจะแบบว่าเข้าทางของคุณแป๊ะ

เพลงตะกี้เพลงอะไรมอร้องไห้เหรอหรือว่าอะไร ครับ

นี่นานไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ยครับเมื่อก่อนนาน

ยี่สิบสามสิบปี โอ้โห
แล้วคิดว่าวันนี้เราจะร้องได้ไหม

คงว่าจะไม่ให้ตกหล่นเลยแม้แต่เนื้อเดียวครับ

เพลงนี้ดินเลยนะได้สิบกว่าดำเลยนะเนี่ย

ได้ดินแบบถมที่แล้วเต็มพร้อมลงเสาเลยนะ

คุณแป๊ะจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เพราะหยุดได้แค่ห้าพันนะฮะต้องเล่น
เพราะว่าตัวช่วยยังเหลืออีกเพียบเลย
ถ้าคิดแบบว่าง่ายเซฟ

คุณแป๊ะจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ทุกคนเชียร์ให้ใช้หมดเลยอะ ไม่ใช้ครับไม่

ไม่ใช้

ยาก เอาไว้ เอาไว้ใช้ที่บ้านเหรอเก็บเอาไว้เนี่ย เอาให้ได้

ในสตูทั้งหมดนะอยากให้พี่แป๊ะใช้หมดเลยอะตัวช่วยอะแต่พี่แป๊ะตัดสินใจแล้วเนอะ

ลงนี้ขอก่อนนะ อ่า โอเค ขอให้
โชคดีขอให้บุญเกื้อหนุนพี่แป๊ะที่เป็นลูกกตัญญู

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เพลง มาครับ ขอให้โชคดีค่ะ
หน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวาน เขามีงานแต่ง กัน
คนรวยแบ่ง โอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจ มันสั่นเหมือนใครมาหัน
ทั่วใจ ใจจะขาดแล้วเอ
ใจจะขาดแล้ว
นอนไม่หลับจับใจ เต้นไว เหมือนมีใครเคียน ตี
มองกี่ครั้ง เห็นเขานั่งจูจี
ถามใครกันนี่
ช้ำอย่างพี่มีบ้างไหม
มองเขาดับ ไฟ นอน
กอดหมอนนึกแล้วนอน

ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่ม ตรงนี้ขา
อายใจจะมา แล้วต่อมาจะมีอะไร
ใจจะขาดแล้วเอ้ย
ใจจะขาดแล้ว

เหมือนดนตรีจะนำไปประมาณหนึ่งช่วงประมาณครึ่ง ห้อง ได้ มันลืม หมดหรือว่าต้องสวมเลยเนาะ
ร้องค่อมไม่เป็นไรแต่คุณแป๊ะมั่นใจว่าเนื้อ เนื้อไม่มีขาดไม่มีหลุด มั่นใจเนื้อถูกครับ
เอาละครับไม่เป็นไรขอให้เนื้อครบเนื้อถูกต้อง

ถ้าได้หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าผิด สองพันห้าร้อย บาท
นะครับคุณแป๊ะต้องยอมรับความจริง

คือตอนนี้หนูกลัวไปแล้ว
ใจหนูนะคิดเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ด้วยทุลักทุเลทุลักทุเลกว่าจะมาถึงตรงเนี้ย
คือลากเหลือเกิน อยากให้ถูก
แหละ แล้วเออ

พี่ก็ต้องไปนั่งท่องอย่างนี้ในทั้งชีวิตพี่เลยอะจ้า

พ่นยาพ่นยาฆ่าย่าไปก็

ยังไงก็ อย่าให้ เป็นบทเรียนเล ยเพลง ใจ จะขาด

มารู้กันเลยครับเพลงที่สอง

คุณแป๊ะร้องได้หรือว่าร้องผิด
ร้องได้

มานั่งกับพ่อ
ร้องได้ร้องได้

Gai léo đấy.

No.

โอ๊ยสงสาร

Vâng, tiền.
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแป๊ะร้อง ได้ครับ
ได้ให้ล้าน
ได้
ลีลานี่แหละก็เลยเนื้อก็เลยไม่ทันดนตรี
พี่แป๊ะเพลงต่อไปพี่ตัดลีลาออกได้ไหม

คุณแป๊ะ ร้อง